แน่นอนครับการเมืองสุดสัปดาห์นี้ก็ร้อนแรงนะครับ
เมื่อเกมพลิกทักษิณยกเลิกกลับไทย

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับโพสต์ต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานลากยาวมาสายวันนี้
เที่ยงกว่าวันนี้ ย้อนกลับไปนี่คือโพสต์ที่สร้างความฮือฮามากครับ ใช่ค่ะ
เพราะก่อนหน้านั้นทุกคนก็ไล่ตามข่าวว่า
ถ้าคุณทักษิณจะกลับเมืองไทยสิบสิงหาคม

ปรากฏว่าคุณชูวิทย์บอกว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
ที่สำคัญข้อความในคอมเมนต์เนี่ย
มันมีข้อความที่มีนัยยะด้วยสิครับ
สัญญาณอันตรายเกินคาดเดาสัญญาณอะไร

นั่นสิ โอ้โห เดาได้ว่าอะไรบ้าง
ต่อมาครับมีเนื้อเพลงเพลงไว้ใจของร็อกมือขวาวงไมโครครับ
ปรากฏว่าเนื้อเพลงนี้ก็แสบสั่นเหลือเกินเพราะรักจึงยอมทุกอย่าง
หลังจากนั้นท่อนฮุกผมเชื่อว่าเวลาใครได้ฟังเพลงนี้ก็ร้องได้และเจ็บไปไม่ต่างกัน
สุดท้ายก็คือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
ก่อนที่ช่วงท้ายครับติดแฮชแท็กว่าโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใครหลอกใคร ใคร โดนหลอก นั่น สิคะ
เดี๋ยวจะมีคุณชูวิทย์ร้องเพลงนี้ให้ฟังแบบเต็มๆ อดใจรอสักนิดหนึ่งฮะ
จากโพสต์ทั้งหมดนี้คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัตรครับ
ลูกสาวคุณทักษิณและเป็นแคนดิเดตนายกพักเพื่อไทย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสยบข่าวที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์เอาไว้
ไปตอบคอมเมนต์ในเพจของพี่สรยุทธ์นะครับ
โอ้โห เป็นกระแสฮือฮาเลยครับ
นี่ฮะขยายข้อความให้ตัวใหญ่อ่านให้ชัด
หลังจากนั้นในโซเชียลมีเดียคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้มีการขยายความเรื่องนี้แต่อย่างใดแต่
ช่วงสายที่ผ่านมาคุณชูวิทย์ได้โพสต์บอกว่าเมื่อเดินตามแผน
บิ๊กป้อมถอยเพราะวันนี้มีข่าวไงฮะ
บิ๊กป้อมลาออกตอนแปดโมงครึ่งไง
คนก็ตกใจตอนแรกเนี่ยคนยังไม่ทันได้คิดว่าอ๋อวันนี้พลังประชารัฐเขาประชุมกัน
แล้วเลือกกรรมการบริหารพรรคตอนแรกได้ยินว่าบิ๊กบิ๊กป้อมเนี่ย
ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั่นไงหลายคนบอก
สงสัยจะเป็นตามเกมตามสเต็ปหรือเปล่า ไม่มีลุงแต่ยังมีเราอยู่อะไรแบบนี้ไหม อืม

หรือไม่มีลุงไม่มีเราก็ได้การเมืองเดินต่อไปได้ตกลงมันยังไง
ตามแผนบิ๊กป้อมถอยเกมการเมืองเป็นไปตามที่ผมบอกให้ประชาชนทราบ
อะไรที่นักการเมืองปฏิเสธคือเรื่องจริง อะไรที่นักการเมืองพูดคือเรื่องเท็จ
ผมบอกแล้วว่าบิ๊กป้อมจะถอยสัปดาห์นี้และเปิดทางให้เพื่อไทย
รวมกับพลังประชารัฐเมื่อไม่มีลุงป้อม
และ ร่วมกับรวมไทยสร้างชาติที่ไม่มีลุงตู่เพื่อแกะข้าวต้มมัดจากก้าวไกล
เดินให้ดีแล้วกันกับแผน หนึ่งแลกยี่สิบหก ล้านเสียง
มีฟันหนูเอาไว้ด้วยครับ คุ้มค่ากับประชาธิปไตยหรือไม่
ต้องถามพักเพื่อไทยสลายคั่วตัวเองให้เพื่อไทยมีทางลงสวย
ต่อมาโพสต์ใหม่ครับ มาใหม่ตอนเที่ยงสามสิบหกที่เล่าไปในเบื้องต้น บอกว่าอย่างนี้ครับผิดแผนทักษิณยกเลิกกลับไทยมีข้อความนี้พาดหัวแล้วก็มีรูปหน้าคุณทักษิณ และมีข้อความขยายไว้แบบนี้ครับหากใครคิดว่าทักษิณจะกลับมาไทยสิบสิงหาคมต้องถือว่าคิดผิดไม่มาใหม่ รู้ใจทักษิณหากจะทำแบบนั้นจริงคงไม่ต้องรอถึง สิบถึงสิบห้า ปียิ่งจะมากลับเอาช่วงที่กำลังร้อนแรงเรื่องโหวตหานายกและจัดตั้งศูนย์อำ
นาจใหม่บริหารประเทศกำหนดการวันที่ สิบ สิงหาคมจึงต้องมีวาระพิเศษ เน้นย้ำคำนี้ครับ วาระพิเศษแน่นอน คุณชูวิทย์โพสต์เพิ่มเติมอีกฮะ ปกติในวันแรกเมื่อก้าวเท้าเข้าคุกทำประวัติสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลได้เลย ถือเป็นสิทธิ์ของนักโทษทุกคน แต่เป็นเรื่องของ

ต่อครับ บอกว่าแต่การขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลเป็นพระราชอำนาจของในหลวง แม้นักโทษเด็ดขาดชายในคุกมีสิทธิ์ยื่นขอ แต่ไม่มีใครได้
ยกเว้นโทษที่เป็นความผิดต่อตัวพระองค์ท่าน คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเอง
เมื่อพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลให้ มีธงนำเปิดทางไปที่คุกได้รับอิสรภาพ
ถือเป็นพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ในหลวงมีให้ต่อผู้ที่กระทำผิดต่อพระองค์ท่าน

ส่วนคนทำผิดคดีทุจริตปล้นช่อโกงทุกคดี ยื่นขอได้
แต่ไม่เคยได้รับพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคล
หากมีใครไปบอกทักษิณว่าทำได้ก็ต้องเป็นแผนหลอกให้เคลิ้ม

คุณชูวิทย์โพสต์บอกว่าในช่วงนี้พักเพื่อไทยเป็นตัวแปร

หากเทไปข้างไหนคั่วเก่าคั่วใหม่ก็ย่อมได้อำนาจ
เกมแห่งอำนาจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
หากไม่มั่นใจทักษิณไม่กลับแน่
จึงบอกได้ว่า สี่ สิงหาคมนี้ต้องยื้อดึงเชงสุดฤทธิ์
ซึ่ง สี่ สิงหาคมจะมีการประชุมร่วมรัฐสภา
ใช่ ค่ะ ระหว่าง สสสวตามที่ท่านประธานวันนอร์ได้นัดหมายนะฮะ

ช่วงท้ายคุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้บอกว่าอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ขอถอยไปตั้งหลักก่อนยกเลิกแผนกลับไทยไม่มีกำหนด
จนกว่าจะตั้งรัฐบาลลงตัว
ใครว่าผมเพ้อเจ้อผมไม่โกรธ
เข้าใจดีว่าคุณอุ้งอิ๊งอยากให้คุณพ่อกลับบ้าน

ส่วนผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้น
นี่คือโพสต์เมื่อตอนเที่ยง สามสิบหก นาที

ทีมข่าวเราก็เลยต้องยกหูแล้วล่ะ
คุณชูวิทย์มันคือยังไงตกลงมันเป็นแบบไหนอย่างไร
ก็ต้องไปสัมภาษณ์คุณชุวิตต้องโทรนัดไปพูดคุยกันหน่อย

แปลว่าพ่อเขายังจะกลับสิบสิงหาหรือเปล่า
เรื่องนี้ที่โพสต์ของคุณชูวิทย์มีมูลจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฟังเขาไหมคะ เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหายอย่างไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง ไม่คิดว่า
ความไว้ใจ จะกลายเป็นความเหินห่าง ผลลัพธ์คือความจืดจาง
หมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิม

และก็ฝากให้พรรคก้าวไกล
สถานการณ์เนี่ยเพลงนี้เนี่ย ใช้ได้ถึงสองคนสองพรรคเลยนะครับ

เฉลยออกมาทีละนิดแล้วว่าฝากให้ใคร
ฝากให้คุณอุ้งอิ๊งและพักก้าวไกล
เพราะเพลงนี้ใช้ได้ทั้งสองสถานการณ์นะคะ

มาแบบเต็มอินเนอร์ก็มานะคะ
บอกที่โพสต์ไปเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์พลิกฝันจริง ครับ
มันมีไฟเหลืองที่ทำให้คุณทักษิณต้องชะลอไม่กล้าเดินทางกลับ
ส่วนที่คุณอุ้งอิงบอกว่าผมเพอร์เจอร์เอาผมเข้าใจก็พูดได้แหละ
แต่ลองกลับไปถามดูก่อนว่ามั่นใจจริงใช่ไหม
สิงหาคมคุณพ่อจะกลับมาจริง
เพราะทางการเมืองเนี่ยคุณจะมายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต
แล้วถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามมันเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
คืออย่างที่คุณชุวิตบอกว่าก็ผมบอกไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ว่ามันมีดีลลับแม้จะออกมาบอกไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ผมก็ขอบอกตรงนี้ในฐานะของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ว่า
สิ่งที่นักการเมืองปฏิเสธมันคือความจริง
สิ่งที่เป็นความจริงเขาจะไม่มาบอก
ที่เขาพูดเนี่ยได้เช็คจากแหล่งข่าวแล้ว
ยืนยันว่าจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ข่าวลวงแต่เป็นข่าวณวันนี้

เกมการเมืองมันพลิกได้ตลอดเวลา
จนกว่าจะมีไฟเขียวว่ากลับเข้ามาแล้ว

ถ้าไม่มีช่องทางพิเศษคุณทักษิณไม่กลับมารับโทษแน่นอน
นี่คุณชูวิทย์พูดนะคะ และยังบอกด้วยว่า ผมไม่กล้าพูดหรอก
ว่าดีลลับฮ่องกงหรือการวิเคราะห์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์

แต่ผมแค่อยากจะพูดให้เห็นว่า
นี่มันคือการช่วงชิงอำนาจรัฐ
ที่เพื่อไทยจะกลับมามีอำนาจเป็นตัวแปร
ถ้าผมเป็นคนในครอบครัวคุณทักษิณ
ก็ต้องพูดว่าถ้าไม่มั่นใจกลับไม่ได้
เพราะฉะนั้นการกลับมาของคุณทักษิณเกี่ยวแน่
พลิกผันยังไงก็พลิกผันทำให้ท่าน
เปลี่ยนใจชะลอเพราะไฟมันสีเหลือง
ไม่จริงชูวิทย์พูดไม่จริงมีคนปฏิเสธ
สิ่งที่พวกนักการเมืองปฏิเสธคือความจริง
สิ่งที่เป็นความจริงเขาจะไม่มาบอก

ยังมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเยอะแยะ

แต่ณวันนี้ผมยืนยัน วันพรุ่งนี้ผมยืนยัน
ตราบเท่าที่ยังเป็นไม่มีไฟเขียว
คุณทักษิณไม่มีทางที่จะกลับมา
และเดินเข้าเรือนจำเพื่อรับโทษเด็ดขาด
ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตรงความจริงร้อย
นี่ค่ะ เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์จากปากของคุณชูวิทย์
ส่วนประเด็นเรื่องที่พลเอกประวิทย์ลาออก
ก่อนที่จะถูกเลือกกลับเข้ามาใหม่เป็นไปตามวาระ

พลเอกประวิทย์จะนั่งประชุมสภาเหมือนสอสอเด็กเนี่ย

ต่อไปดูทรงแล้วน่าจะอยู่เบื้องหลังมากกว่า
ลักษณะคือเป็นสูตรไม่มีสองลุง
แล้วให้น้องชายเป็นรองนายกหรือไม่ก็รัฐมนตรีมหาทัย
โดยไม่ออกหน้าเองเพื่อจะได้ให้เพื่อไทยเนี่ยออกมาจากก้าวไกลได้
เพราะทุกสมการตั้งแต่กไก่ถึงฮอนกฮูก
ไม่มีก้าวไกลเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว

ซึ่งสมการตอนนี้คือสมการที่จะให้ภูมิใจไทยพักอันดับสาม

แล้วก็ให้ภูมิใจไทยคุมกระทรวงพลังงาน
กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงสาธารณสุข
ยกตำแหน่งนายกให้เพื่อไทยคือคุณเศรษฐาทวีสิน
นี่คือการแลกเปลี่ยนณตอนนี้
คุณชุวิตยังบอกด้วยมีคนถามไงว่าเอาคุณชุวิต

นั่นน่ะสิฮะก่อนที่จะมีโพสต์ใหม่ตอนเที่ยงสามสิบหกกับโพสต์ก่อนหน้าเนี่ย
ที่บอกว่าลบไปแต่คนเขาแคปไว้ทันคือยังไง
คุณชุวิตบอกว่าอ๋อคือจริงแล้วเนี่ย
เรื่องลบโพสต์ลาออกของพลเอกประวิทย์จริงจะโพสต์เรื่องผิดแผน

แล้วค่อยโพสต์เรื่องของพลเอกประวิทย์ตามลำดับความสำคัญ
ลบไปคือลำดับมันไม่ได้

เรียงลำดับหน้าฟีดใหม่

คุณชูวิทย์ฝากไปถึงคุณอุ้งอิงอีกครั้งบอกว่า
ผมไม่โกรธและเข้าใจในฐานะลูกที่อยากให้พ่อกลับมา
แต่ระดับคุณทักษิณที่เป็นอดีตนายก
จะกลับมาใช้ชีวิตในเรือนจำเหมือนผมเนี่ยมันคงไม่ได้หรอก
ผมเชื่อนะว่า สี่ สิงหาคมนี้ในเรื่องการโหวตนายก

ยกเว้นจะมีสัญญาณไฟสุดทางทุกอย่างถึงจะสำเร็จ
ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพราะมันคือเรื่องของประเทศไทยนะ
และขอฝากถึงคุณทักษิณว่า
ทุกอย่างที่คุณทักษิณคิด ที่คุณทักษิณทำ
และคนที่ชื่ออักษรย่อปอปลา เขารู้ดี
การกลับเนี่ยจะมาใช้ชีวิตในคุกเนี่ย
เหมือนกับผมเนี่ยชูวิทย์ไม่ได้หรอกครับ
ท่านชื่อทักษิณ ท่านเป็นอดีตนายก
ท่านมีอำนาจจนกระทั่งปัจจุบันยังมีคนบินไปพบท่านอยู่เลย

ท่านอยู่ในฐานะผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย
และท่านจะกลับมาอย่างไรครับ
จะกลับมากราบพื้นและเดินเข้าคุกเหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ทำมานานเสียแล้วล่ะครับ
การที่มาบอกผมเพื่อเชื่อผมไม่โกรธเลยครับ
ด่าผมสิครับตำหนิผมสิครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเป็นลูกทุกคนก็อยากให้พ่อกลับครับ
และผมเนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่ทราบด้วย
มีอีกคนนึงที่ทราบเพราะเมื่อวานนี้ถามผมตรงกันเลย
แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อชื่อย่อปอปา
อ้าวต้องไปหาอีกแล้วสิท่า
มีคำใบ้ชื่อย่อปอปลา
อีกคนนึงที่รู้เหมือนผมว่าคุณทักษิณกำลังคิดกำลังทำอะไรอยู่
ปอปลา ปอปลา คุณคิดออกไหมคะ
คิดไม่ออกครับเพราะว่าเยอะเหลือเกินตอนนี้ตัวอักษรย่อเนี่ย
คุณผู้ชมคิดอะไรออกก็ลองพิมพ์มาทางไลน์หน้าจอ
หรือว่า เฟซบุ๊กไลฟ์ ยูทูบไลฟ์ ลองพิมพ์พิมพ์มาดูนะคะ
เอ้าไปดูแหล่งข่าวในพักเพื่อไทยกันหน่อย

คุณทักษิณกลับแน่ สิบ สิงหาคมนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

กระแสข่าวที่ออกมาตอนนี้มันเป็นไปได้สองทาง
คือหนึ่งมันมีความพยายามต่อรอง

ที่มีแนวคิดในทางบวกกับพักเก้าไกลขึ้นเป็นนายก
เพราะจะทำให้การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก

ที่จะยอมถอยให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
และยกมือหนุนแคนดิเดตของเพื่อไทยเป็นนายก
แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่มีพักสองลุงอยู่

ตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่าฝุ่นตลบ

เชื่อว่าจอมแฉอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร
จอมแฉรับไม้ต่อมาจากฝั่งที่ไม่ต้องการให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
เลยออกมาเบรกแล้วก็ขุดคุยอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ไม่มีใครกล้าถามคุณทักษิณหรอก
เพราะเชื่อว่าคุณทักษิณตัดสินใจแล้วที่จะเลือกแนวทางนี้
แต่สิ่งที่ห่วงคืออะไรรู้ไหมคะ
คือห่วงคนเสื้อแดงอิสระที่ควบคุมไม่ได้
จะกลายเป็นอุปสรรคทำให้การทำงานของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจากนี้เนี่ยลำบากขึ้น
นี่ยังไม่นับรวมกับม็อบด้อมส้มที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องอีกนะ
กลัวว่าพลังมวลชนที่อาจจะถูกเอ็นเอียงไปตามกระแสเกมการเมืองเนี่ย
อาจจะกลายเป็นอุปสรรคในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลก็เป็นไปได้